สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะช่วงเช้าที่
ผ่านมาหลายคนบอกว่าตื่นขึ้นมาแทบไม่อยากลุกจากที่นอนเลยเพราะว่าสภาพอากาศ
เนี่ยดีเหลือเกิน อากาศดีๆแบบนี้ยังอยู่กับเราตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะ เนื่องจาก
ภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคกลางในสัปดาห์นี้
จะยังคงมีความหนาวเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนค่ะยอดดอยยอดภูสภาพอากาศค่อนข้างหนาวจัด
อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายค่ะ

หลายคนบอกว่าแหม่ใจชื้นเพราะว่าฝนลดลงใช่ไหมคะ
แต่ยังวางใจไม่ได้เพราะว่ายังมีหกจังหวัดค่ะฝั่งอ่าวไทย
ต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็คือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ พัทลุง สงขลา ปัตตานี

เพราะฉะนั้นใครรู้ตัวนะคะว่าอยู่ในจังหวัดที่ระบุไปนี้

สถานการณ์คลื่นคุณผู้ชมคะบริเวณไหนที่มีคลื่น
หรือว่ามีคลื่นสูงเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
คุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งนะคะที่มีการจับตากัน

พายุลูกนี้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปยังเกาะไฮลัมของจีน
ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยค่ะ